สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ขอเตือนสภาพอากาศในสองภูมิภาค
ที่ต้องเตรียมรับมือฝนตกหนักเสี่ยงที่จะเกิดภัยธรรมชาติค่ะ
สองภูมิภาคที่ว่านี้คือพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือ
เนื่องจากร่องมรสุมยังคงพาดผ่าน
บวกกับลมมรสุมฝนประจำฤดูที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและอันดามัน
ทำให้ช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ภาคเหนือและภาคอีสาน
ฝนตกหนักถึงหนักมากกว่าภาคอื่นค่ะ
ขอเตือนประชาชนในพื้นที่ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
และน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะคะ
สำหรับพายุไต้ฝุ่นโคอินุตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วเป็นพายุโซนร้อน
หลังจากนี้ หนึ่งถึงสอง วันค่ะจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำ
แต่ย้ำนะคะว่าไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงค่ะ
กลับมาที่บ้านเราวันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องเลยทำให้อุณหภูมิไม่ร้อนจัด
สบายสบายเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครฝนค่อนข้างเยอะอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ย้ำเตือนนะคะช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ภาคอีสานและภาคเหนือ
จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
จากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป